ความเคลื่อนไหวของศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
ทีมงานวันทรงชัยประกบคู่ศึกยอดมวยไทยรัฐประจำสัปดาห์นะครับ
คู่เอกเป็นก้องธรณีสบุญเยี่ยมนักชกขวัญใจแม่ยกนะครับ
ดวนกับคมปะตักซินบีมวยไทยขุนเข่าแดนใต้ของนายหัวสิงครับ

ส่วนคู่เปิดหัวนะครับเป็นเริงหรือว่าเริงชัยสิทธินิวัฒน์ซัดกับทางด้านบอดี้โกลบชห้าพยัคฆ์ครับ
และคู่ที่สองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์วันสงกรานต์สิทธิ์ประธานดิ่งพบกับตีเล็กเกียรติช่องเขา
คู่นี้น่าสนใจนะครับว่าใครจะน็อกใคร ติดตามความเข้มข้นทุกคู่ในศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคมนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาครับ